ห้ามหาเสียงนะฮะห้ามขายเหล้าขายแอลกอฮอล์นะครับ

อย่าขายให้ใครเด็ดขาดนะครับ
เราต้องใช้สิทธิ์ของเราในการกำหนดอนาคตของประเทศ
แต่ปรากฏว่าที่กาญจนบุรีครับ
มีอสมคนหนึ่งเป็นผู้หญิงฮะ
มีเงินในกระเป๋า เจ็ดหมื่น กว่าบาทพี่มิ้วคุณผู้ชมครับค่ะ
แล้วเขาเนี่ยเอาเงินไปพร้อมกับโพยรายชื่อ

เหมือนจะเอาเงินไปจ่ายเงินซื้อเสียงให้กับสอสอ
เจ้าหน้าที่เห็นก็เลยไปถ่ายคลิปและจับตัวได้
คุณป้าคนนี้พยายามจะยัดเงินให้เพื่อปิดเรื่องด้วยครับ ค่ะ

แบบนี้เดี๋ยวสองกระทงนะขัดขืนเจ้าหน้าที่อีกอะ
แล้วป้าเนี่ยมีเงินเต็มกระเป๋าเลย
แบงค์พันเป็นปึกเลย เจ็ดหมื่นกว่าบาท

เพราะมันมีโพยราย ชื่อต้อง ยี่สิบแปด แผ่นฮะ ผมไม่ได้เป็นคนตัดสิน ใจ

คลิปนี้เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจค้นที่บ้านพักของผู้หญิงคนนี้ครับ
เธอเป็นอสมอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะ
หลังจากได้เบาะแสว่าคุณป้าเขาเนี่ยเหมือนจะเป็นหัวคะแนน
รับเงินของผู้สมัครพักใหญ่พักหนึ่ง
ของเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อจะเอาเงินไปแจกจ่ายให้กับคนที่มีรายชื่อตามโพย
เดี๋ยวลองดูนะครับจะมีกระดาษที่เขียนด้วยลายมือ

นายคนนั้นนางสาวคนนี้มีเบอร์โทรมีกำกับทุกอย่าง
เอาไว้หมดเลยในเอกสารต่างๆเนี่ยนะฮะ

เห็นเลขไหมครับไล่ตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งบนสุด
นี่แค่ สามสิบ รายชื่อนะแล้วมีแบบนี้ แปด แผ่นนะฮะค่ะ
จะอ้างอะไรได้ไหมจะปฏิเสธได้ไหมว่าไม่ได้ไปซื้อสิทธิ์ขายเสียง
มันมีเหตุผลอะไรจะฟังขึ้นไหมที่จะมีรายชื่อเบอร์โทรแล้วเอาเงินไปแจก
พี่มิ้วเชื่อไหมคุณผู้ชมเชื่อไหมทุกคนคิดเหมือนกันเลยกับที่พี่มิ้วบอก
แต่คุณป้าเขายังมีคำอธิบายนะ เดี๋ยวให้รอติดตามว่าเขาจะฟัง ก็คือ อา ค่ะ
ฟังคำอธิบายคุณป้าเขานะฮะว่าเขาจะอธิบายไปทางไหน
แต่เบื้องต้นในกระเป๋านกฮูกของเขามีเงิน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท
มีโพยรายชื่อ ยี่สิบแปด แผ่น พยายามจะจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่
เคลียร์ สามพัน บาทตอนแรกที่เห็นเห็นไหมฮะแล้วบอกว่าแหมไม่รักป้าเลยอะ
ไม่รักป้าเลยพวกหนูป้าอุตส่าห์ขออสมเข้ามา
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่ได้สิป้าผมไม่ได้รับเคลียร์ไง
สุดท้ายคุมตัวไปโรงพักษพเมืองกาญจนบุรีครับ

ทีนี้คุณป้าผู้หญิงคนนี้ครับจริงแล้วเนี่ย
มีอาชีพเป็นแม่บ้านทำความสะอาดที่โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กแห่งหนึ่ง
แล้วก็เป็นอสมประจำหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลเกาะสำโรง

อ้างว่าเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม
ก่อนที่จะมาถูกจับกลุ่มได้เมื่อวันที่แปดพฤษภา ค่ะ
มีผู้ใหญ่ชื่ออ้อยผู้ใหญ่อ้อยโทรมาติดต่อ
เดี๋ยวจะมีคนเอาเงินมาให้นะ
แป๊บเดียวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที พี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
มีมอเตอร์ไซค์ขี่มามาจอดแล้วมีถุงเงินแขวนเอาไว้
ป้าก็บอกว่าอุ๊ยอะไรอะเอามาแขวนไว้แบบนี้เลยเหรอ
เอาเงินมาให้ไม่พอแล้วมีการบอกว่า
เดี๋ยวจะให้ค่าตอบแทนหัวละสามสิบบาทด้วยนะ
แต่ป้าเขาก็ยัง ไม่ได้เอาเงินไปแจกจ่ายใครเพราะเขาบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ
แหมป้าไม่รู้หรอกว่ามันเป็นของพักไหนเบอร์อะไร
แล้วถ้าป้าไปทำแบบนั้นเดี๋ยวมันจะบาป
เดี๋ยวมันบาปป้าสาบานเลยบาทเดียวป้าก็ไม่ได้เอามา
ขอให้ตายโหงเลยนะป้าเล่นบทนี้เลยนะครับ
ลองฟังป้าเขาสาบานและชี้แจงฮะ
นี่ป้าไม่รู้จริงว่าเบอร์ไหนยังไง

ไม่ซัดทอดเลยครับป้าถ้าป้าบอกว่าเบอร์นั้นเบอร์นี้เดี๋ยวจะโยนบาปให้เขาไง

ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนแล้วป้ายังไม่ได้แจกเงินให้ใคร
ก็แค่แบบว่ามีคนโทรมาผู้ใหญ่อ้อยแหละ
โทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเงินเอาไปส่งให้นะ

อ้าวอุ้ยมีโพยรายชื่อมาเบ็ดเสร็จเลย
แล้วเนี่ยได้หัวละสามสิบบาท
ป้าบอกป้าไม่รู้ว่าผิดกฎหมาย
แต่ป้าแสดงความบริสุทธิ์ใจ

เอาเงินทั้งหมด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท
แล้วในกระเป๋านกฮูกป้ามีเงินป้าใส่ไปด้วยนะ

นี่ชี้แจงแบบนี้ด้วยนะฮะ
เอาทั้งหมดที่มีมอบให้ตำรวจ

อยากให้พนักงานสอบสวนช่วยเช็คหน่อยซิ
เงินใครแล้วของเบอร์ไหนพักไหน
ป้ายินดีจะให้ข้อมูลเต็มที่เลยนะ
จากตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกว่าไปจับได้

แต่พอฟังไปฟังมาเหมือนกับคุณป้าชี้แจง
จนทำให้คนมองว่าป้านี่แหละเป็นคนบริสุทธิ์ใจจริงนะ

อย่างไรก็ตามครับตอนนี้เห็นว่าจะถูกเชิญไปให้ข้อมูล
กับกรกตประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ

ถ้าสืบสาวราวเรื่องไปถึงใคร
ก็คงจะต้องว่ากันไปตามกฎหมายและก็กฎการเลือกตั้งด้วยครับ

เอามือถือเอาอะไรถ่ายคลิปมันเป็นหลักฐานได้หมดเลย